วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุทาหรณ์นะครับ
สำหรับท่านที่ชอบซิ่งรถจักรยานยนต์นะครับ
มีหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีที่ขี่บิ๊กไบท์ด้วยความเร็ว
ไปตามถนนอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ

ล้มถลายกับพื้นถนนจนได้รับบาด
กับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังและชาวบ้าน ช่วยกันพยุงนายสุพางโนนทิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกเลือดอาบตามใบหน้า
และมีบาดแผลตามร่างกายหลายจุด
หลังขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มบริเวณสี่แยกอนามัน
ถนนห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ล้มอยู่กลางถนนในสภาพพังเสียหายแต่ยังมีแสงไฟกระพริบติดอยู่
แม่ค้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเปิดเผยว่า
เห็นนายสุภางขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปมาด้วยความเร็ว
พร้อมกับยกล้อโชว์อย่างหน้าหวาดเสียว
แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
เมื่อรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มจนได้รับบาดเจ็บ
แม้โชคดีที่อุบัติเหตุครั้งนี้คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้น
แต่ก็ถือเป็นอุทาหรณ์ให้กับสิงห์นักบิดทางหลวงได้เป็นอย่างดี

นอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแล้ว
ยังเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุถึงชีวิตด้วย
ตำรวจและกู้ชีพโรงพยาบาลบ้านแพ้ว

หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถพ่วง

ตำบลสวนส้ม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร

ผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งคนหญิงสองคน
ซึ่งได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะใบหน้า

จึงเร่งนำส่งโรงพยาบาล ตำรวจสอบสวนหนึ่งในผู้บาดเจ็บทราบว่า ก่อนเกิดเหตุเพื่อนอีกสองคนกำลัง
ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านแพ้วแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง รถเสียหลักพุ่งชนรถพ่วงที่ขับสวนมา
อดคล้องกับคำให้การของคนขับรถพ่วง

กำลังขับรถกลับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม

รถจักรยานยนต์ที่มีหนุ่มสาวทั้งสามคนขี่มา
หลุดโค้งพุ่งชนถังน้ำมันของรถตัวเองอย่างจัง

ไม่เช่นนั้นก็อาจเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น
ขณะที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่ประชาพิทักษ์

อายุหกสิบสองปีที่ได้รับบาดเจ็บนอน

สิ่งปฏิกูลที่จอดอยู่ข้างห้องเช่า
ภายในซอยเขาแก้วตะบนอ่าวนาง

ในสภาพตามร่างกายมีร่องรอยถูกไฟไหม้

แต่ก็พบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะเดียวกันยังพบหลานชายสองคนของนายสมพงศ์
ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
ซึ่งจากการตรวจสอบรถบรรทุกหกล้อสีน้ำเงิน
ซึ่งเป็นรถดูดสิ่งปฏิกูลที่จอดอยู่ข้างห้องเช่า

ฝาถังเก็บสิ่งปฏิกูลกระเด็นไปไกล ยี่สิบ เมตร
ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายซ่อมตัวถังท้าย
รถดูดสิ่งปฏิกูลโดยมีหลานชายสองคนคอยช่วยเหลือ
อยู่ใกล้ๆจากนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น
ทำงานอยู่ข้างหน้านี้แล้วทีนี้
ได้ยินเสียงดังระเบิดแล้วพอดีเพื่อนที่ทำงานเนี่ยบอกให้

หม้อไฟตรงนั้นระเบิด
ก็วิ่งมาดูพอวิ่งมาดูเห็นพี่เขานั่งกันเต็มเลยตรงนี้
ก็นึกแล้วว่าเออไม่ใช่ไอ้นู่นแล้ว ดัง

ทางนี้ตำรวจสพอ่าวนางสันนิษฐานว่า
ขณะที่ผู้ตายกำลังซ่อมถังเก็บสิ่งปฏิกูล

จึงทำให้แก๊สที่อยู่ภายในถังดังกล่าวเกิดระเบิดขึ้น

เตรียมตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้ง